ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนอย่างว่า
แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
อีกทีครับดัง ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที
ให้เป็นเหมือนกันว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมให้
ผู้ชายชื่อชัยสิทธิ์ชินวัตร
ตุ้ยไม่มีวันยอมแพ้ ใช่ ใช่